พี่บุ๊คดอมค่ะช่วงสองสามวันมานี่คนถามถึงพี่เบิร์ตแบบเยอะ
พี่เบิร์ตไปไหนไม่ได้มาอ่านข่าวเนี่ยนะคะ
พี่เบิร์ตเข้าโรงพยาบาลตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
บินปู๊ดไปถึงอุบลแล้วค่ะ

ถูกต้องค่ะอาการตอนนี้น่าจะโอเคแล้วแหละ
เพราะว่าดูสดใสอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลสามที่อุบลด้วย

แหมกินไข่ลวกกินไข่ลวก สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่เบิร์ตบรรยากาศเช้านี้ที่ตลาดใหญ่ตลาดสดเทศบาลสามอุบล คะ โอ้โห
ตลาดสดเทศบาลสามคนเยอะแต่เช้าพ่อค้าแม่ค้าเยอะจริงๆ
แล้วก็พี่บุ๊คดอมน้ำแข็งคุณผู้ชมได้ข้าวเช้าหัวเขียวกันหรือยังครับ
ตอนนี้เนี่ย เบิร์ตได้แล้ว

คนถามถึงพี่บุ๊กดอมน้ำแข็งเยอะเลยนะครับ
ผมก็เลย บอกว่าเดี๋ยวดอมกับน้ำแข็งเนี่ยจะตามมาครับ
นั่งเครื่องตามมาแล้วก็จะมาจัดรายการสดกันที่ลานเทียน
ทุ่งศรีเมืองนะครับวันพรุ่งนี้
แต่ตอนที่เบิร์ตไปเดินในตลาดนะ
คนดูข่าวเช้าหัวเขียวเยอะมาก
แล้วที่สำคัญ ไปเล่นเกมแจกของรางวัลด้วย

นะเอาหนึ่งสองสาม ข้าวเช้าหัวเขียว อ่า ไม่

ของแล้วรวย เดี๋ยวโชว์โชว์คำว่าไทยรัฐ โชว์ไหมโชว์ไหม เอาละ
กี้ได้ตัดกำลังไปแล้ว คราวนี้เอาจริง

อ้าว หนึ่ง สองสาม ข่าวเช้าหัวเขียว อันนะอันนะ ใครใคร ใครได้ใครได้
อ้าว อ้าวมีมี อะไรนะตายแล้วหมูมีก็ต้องมีรองด้วยสิอยากได้ หมวกพี่บอยอยากได้

อ่า แม่ครับ

โอ้โห โอ้โห เป็นยังไงบรรยากาศสนุกไหมล่ะ

พี่เบิร์ตแจกอะไรไปบ้างครับเมื่อสักครู่เนี่ย

ผ้ากันเปื้อนนี่ให้แล้วใช้เลย
มีกระเป๋าทั้งใบเล็กใบใหญ่
กระเป๋าไทยรัฐเนี่ยใส่ตังค์แล้วรวยใส่ตังค์แล้วรวยครับ
พี่เบิร์ตไปทำพ่อค้าแม่ค้าคึกกันแต่เช้าเลยนะ
พบปะชุมชนเสร็จปั๊บก็รอดอมน้ำแข็งมาถึงใช่ไหม

แต่ต้องบอกว่างานแห่เทียนปีนี้ของอุบลรัชธานีเนี่ย
ถือเป็นเป็นโอกาส
เป็นโอกาสที่คนอุบลเนี่ยเจออุทธกภัยใหญ่จำได้ไหม
โควิด สิบเก้า นะครับ คือมันเหมือนการรวมพลังรวมใจกัน
แล้วตอนนี้นะเศรษฐกิจฟื้นเพราะว่าโรงแรมเต็มหมดทุกโรงแรมในอุบลราชธานี
เพราะว่าคนเนี่ยนะกำลังมาเที่ยวงานแห่เทียน
แล้วเย็นวันนี้นะห้ามพลาดเด็ดขาด
เขาจะมีพิธีเปิดสุดยอดยิ่งใหญ่เดี๋ยวพวกเรามาแล้วเราไปด้วยกัน
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ตบอกน้ำแข็งหน่อย
สาวอุบลสวยไหมน่ารักไหมอยากรู้

ถ้าถามเรื่องสาวอุบลพี่ว่าดอมไม่ต้องมาก็ได้

คนที่หล่อที่สุดมาแล้วนี่ในข่าวเช้าหัวเขียว

งั้นพี่เบิร์ ตอยู่ยาวๆไปไม่ต้องกลับมากรุงเทพนะ พี่ไงดอม

คนเขาอยากเจอน้ำแข็งคนเขาอยากเจอดอมมากเลยนะรีบมา ครับ ค่ะ

หน้าตาสดชื่นแจ่มใสนะ
แล้วอาการพี่ตอนนี้เชื่อว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแน่
ถึงไปส่งพลังให้กับชาวอุบลแบบนี้

ค่ะ ขอบคุณ มากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊าย
คุณผู้ชมมาเที่ยวงานแห่เทียนด้วยนะครับ อืมนะฮะ

แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบนะเดี๋ยวไปสัญจรกันทุกเดือน

ต่าง อันนี้คือเห็นด้วยเหรอ ดีเห็นด้วยฮะ เห็นชอบ

ข่าวเช้าหัวเขียวสัญจรเรา
บุกตะลุยจังหวัดอุบลราชธานี

เดี๋ยวได้เจอพวกเราสามคนที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ย

แล้วก็วันที่สามสิงหาคมวันพฤหัสสบดี

คุณผู้ชมรีบมากันเยอะๆเลยครับค่ะ

ภาพสสสและกาแฟอาราบัสปีด
รวมถึงอาหารแมวมีโอด้วยนะคะ

ส่วนจังหวัดต่างเดี๋ยวรอกันสักหน่อยนะ
เราอาจจะมีโปรแกรมในการเดินทางไปหาท่านด้วยนะครับ
แต่ว่าถ้าคิดถึงกันก็เปิดไทยรัฐทีวีตลอดทั้งวันเลย ใช่